เย็นวันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงกรณีที่ไม่เรียกกวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูมือหนึ่งติดทีมทำศึกชัยนาครับนะครับโดยยืนยันว่าได้มีการโทรคุยกับเจ้าตองแล้วนะครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ร่วมประชุมความพร้อมการส่งทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างนะครับ
ที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกที่เวียดนาม
นายกสมคมยืนยันว่าต้องการให้ความสำคัญกับรายการที่มีผลการแข่งขัน
ส่วนรายการอุ่นเครื่องจะให้ความสำคัญรองลงมาเน้นให้นักเตะหาประสบการณ์
บิ๊กออสยังได้เผยสาเหตุที่ทีมชุดใหญ่ไม่มีชื่อของกวินธรรมสัจจานันท์ในชัยนะครับ
เนื่องจากเป็นเพียงรายการอุ่นเครื่องนะครับ
อีกทั้งตัวนักเตะเพิ่งหายเจ็บซึ่งสมาคมเป็นห่วงนักเตะเพราะยังต้องใช้งานเจ้าตองอีกหลายรายการในอนาคต
ทั้งฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพและฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียด้วยครับ
เป็นห่วงตองนะครับด้วยความเป็นห่วงตองว่าถ้าตองเนี่ยซึ่งเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บ
แล้วกลับมาเล่นใน ลักษณะความไม่พร้อมหรือพร้อมแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าตองเกิดบาดเจ็บหรือได้รับการบาดเจ็บเนี่ยมันจะส่งผลเสียกับตัวตองมากกว่า
ตองจะต้องฟื้นฟูร่างกายให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเวลานั้นตองก็มีโอกาสสูงที่จะมาทำหน้าที่
เฝ้าประตูให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกครั้งครับ ขณะที่การหาโค้ชทีมชาติชุดใหญ่
บิ๊กออสยืนยันว่าจะดำเนินการหลังจบชัยนะครับซึ่งรายการนี้นั้นไม่มีข้อกำหนดโปรไลเซน
จึงเป็นหน้าที่ของโคชโตยศิริษักยอดยัตไทยกับโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
โดยทั้งสองคนรับทราบว่าชัยนะครับนะครับจะเป็นการทำหน้าที่รายการสุดท้าย
แต่ว่าอนาคตยังต้องการให้ทั้งคู่ทำงานกับสมาคมต่อไป ดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติจีนกันบ้างนะครับ
มาก้าสื่อชื่อดังของสเปน รายงานว่าอูเล่ยดาวยิงทีมชาติจีนจะไม่ได้มาเล่นในศึกชัยนะครับ
เนื่องจากเอสปันยอลต้นสังกัดมีโปรแกรมทำศึกดาร์บี้แมชกับบาเซโลนาวันที่ สามสิบ มีนาคม
ทำให้สมาคมฟุตบอลจีนลงความเห็นร่วมกับเอสปันยอนว่าจะไม่เรียกอูเล่ยกลับมาช่วยทีมในชัยนาครับนะครับ
เพื่อให้มีความสมบูรณ์เต็มที่ในการเจอกับจ่าฝูงลาลิกาสเปน
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับชัยนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ
มีนาคมทีมชาติไทยเจอกับจีนครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
และในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หากไทยชิงที่ สาม จะถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้า นาที
แต่ถ้าได้เข้าชิงนะครับจะถ่ายท่อสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้า นาทีครับ
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางกลับถึงบ้านเกิดแล้วนะครับ
หลังคว้าอันดับ แปด จากทั้งหมด สิบสอง ทีมในศึกไซปลัสครับ
โดยคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมซึ่งติดตามผลการแข่งขันทุกนัด
กล่าวว่ารายการนี้ลูกทีมได้ประโยชน์อย่างมากนะครับ
หากมีโอกาสก็อยากให้ทีมชาติไทยได้เข้าร่วมทุกปี
ส่วนหนึ่งฤทัยศาสตองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็พอใจที่ได้ทดสอบทั้งแท็กติกและตัวผู้เล่น
ได้เห็นว่ามีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ต้องปรับปรุง
การมีเวลาบาวถือว่าเป็นคนที่ช่วยได้มาก
ทั้งการทำงานในเชิงลึกกับนักกีฬาและทีมงานผู้ฝึกสอน

ก่อนกลับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่มกรุงเทพธนบุรีต่อไปครับ